ทิศเหน่งที่ขอนแก่นไปยืนเรียรัยแล้วถามว่าเป็นพระจริงไหมเนี่ย
ที่ก้านคอพระนะ

เออออกมาเรียรายอีกแล้วคุณผู้ชมครับ

จับตาดูพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนเลยฮะ

นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่

บันทึกพฤติการของทิศเหน่งได้นะ
คือนายพัฒนาชัยสรรพโสอายุสี่สิบปี

เขามีพฤติการแต่งกายเป็นพระครับ

ทิศเน่งเพิ่งจะถูกตำรวจสพบ้านไผ่

แบบเดียวกันนี่จำได้ไหมที่ยิ้มหวานให้พี่ต้น
อ่าถามใช่พระไหม
ไม่ใช่แล้วก็ยิ้มหวานนะคุณผู้ชมลองดูนะ

พอได้รับการปล่อยตัวออกมาก็ยังไม่เข็ดครับ
ครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านจึงร้องเรียนมาอีก
ผู้สื่อข่าวไปซุ่มดูพฤติการอยู่นานกว่าสามชั่วโมง
พบว่าในเน่งจะอยู่ในสถานีรถไฟ
ถูกเปรย์นอนอยู่ใต้บันไดทางขึ้นสถานี
พอตื่นขึ้นมานะนี่นอนสบายใจนะ
พอตื่นขึ้นมาก็เก็บเปรย์ใส่ถุงย่ำสีฟ้า

แต่งใส่จีวอนเสร็จปั๊บก็ออกจากสถานีรถไฟไปนะครับ
แต่งกายเป็นพระก็ออกเรียรายสิคราวนี้นะฮะ

พอได้ตังค์แล้วถอดจีวอนนะครับอยู่หลังรถ
แล้วกลับมาสวมหมวกสวมเสื้อสวมหมวกไหมพรมกันอีกรอบนึง

ทำอะไรฮะ ตรงดิ่งไปเลยครับร้านค้าริมทาง
เหล้าขาวสักเป๊กเดาถูกด้วย

พฤติการชัดขนาดนี้ผู้สื่อข่าวประสานตำรวจอีก
ชุดสืบสวนสพบ้านไผ่
ให้มาจับกลุ่มตอนแรกชุดสืบเสริมสอบถามว่า

มาหาซื้อของจะเดินทางกลับโคราช
ตำรวจก็แกล้งถามว่ามีเงินไหมจะเอาให้

่งเขาอยู่ชุดนี้แล้วรู้ไหมเขาตอบตำรวจว่ายังไง

ลืมลืมว่าเปลี่ยนชุดแล้ว
ตำรวจจึงแสดงตัวแล้วก็นำตัวทิศเน่งไปสอบสวน

ข้างในมีจีวรย่ามพระมีดโกนเทียนขาว

ปลอมตัวเป็นพระเดินขอเงินชาวบ้านแบบนี้

เขาตอบซื่อนะไม่อยากทำงาน

แล้วเดินขอเงินได้ง่ายจังเลยนะฮะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ถ้าปล่อยออกมาก็จะทำแบบนี้อีกแหละ อืม เฮ้ยปล่อยได้ไงอะ คดีแต่งกายเลียนแบบโทษอาจจะไม่รุนแรง เออ เออนะฮะตำรวจเปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ย
ถูกจับไปแล้วใช่ไหมดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด
โดยครั้งนั้นเนี่ยก็นำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดพลแล้วนะ
คือสารท่านมีคำสั่งคุมประพฤติไงแล้วให้มารายงานตัว

ซึ่งครั้งนี้แจ้งข้อกล่าวหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

แล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องสารแขวงจังหวัดพล
ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลแหละว่าจะปล่อยตัวหรือไม่

หากทิศเน่งกลับมาออกมาทำแบบนี้อีก